เอาละค่ะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะ
กรณีหนุ่มเบนเจอร์เพศนะคะชาวอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
บอกว่าเขาถูกคุณสัยอ้วกออกมาเป็นตะปูเนี่ยสี่ตัวด้วยกันค่ะ
ล่าสุดนะคะหมอปลาหมอปลามือปราบสัมภเวสีก็ลงพื้นที่ไปพิสูจน์ความจริง
ในที่สุดผู้ชายคนนี้รับสารภาพแล้วนะคะว่าสร้างเรื่องทั้งหมดขึ้นมาค่ะ
ก็ตอนแรกยังยืนยันกับนักข่าวว่าผมพูดจริงๆมี คนเห็นกับตากู้ภัยก็เห็น อา
ใช่แล้วเขาบอกว่าตอนอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยเขาเคยไปเอ็กซเรย์แล้วเจอตะปูอยู่ในตัวยี่สิบเจ็ดตัว

คือเสียงแข็งยืนยันเสียงแข็งมาก่อนหน้านี้แต่ว่าท้ายที่สุดก็บอกแล้วว่าเนี่ยสร้างเรื่องขึ้นมา

อ่านั่นน่ะสิอะเดี๋ยวไปพิสูจน์ความจริงกันนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ
ทำไมเขาถึงสารภาพกับหมอปลาออกมา
แต่ว่าอยากพาคุณผู้ชมไปย้อนดูเรื่องนี้กันก่อนค่ะกรณีนายอภินันท์ขวัญพุทธนะคะ
อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นหนุ่มรปภประจำไซต์งานก่อสร้างที่ย่านอำเภอบางเสาธงสมุทรปราการ
เจ้าตัวอ้างออกมาว่าอ้วกเป็นเลือดนะคะแล้วก็มีตะปูงอออกมาสี่ตัวเนี่ย
ยาวสามนิ้วคงจะเห็นข่าวกันไปแล้วก่อนหน้านี้นี่ตะปูเนี่ยที่เขาบอกนี่นี่เนี่ยกองเนี้ยนะคะ
เหตุการณ์นี้นายอภินันเขาเชื่อว่าตัวเขาเนี่ยถูกคุณสายใส่
ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกทำคุณไสยมาแล้วเหมือนกันส่วนแฟนสาวของเขาชาวกัมพูชาเนี่ยนะคะ
ก็เชื่อเหมือนกันค่ะว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยถูกของใส่แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะเขาพักอยู่ในห้อง
แล้วเกิดอาการร้อนวูบวาบอยู่ในช่องท้องหายใจก็ติดขัดคล้ายกับอาเจียน
ก่อนจะอาเจียนออกมาเป็นเลือดไม่นานก็มีตะปูหลุดออกมานับได้สี่ตัว
ค่ะ ก็เลยเรียกแฟนสาวและเจ้าของหอพักเนี่ยมาดู
แล้วก็แจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือ นายอภินันท์เชื่อว่าถูกคุณไสยแน่นอน
ก่อนหน้านี้เคยโดนมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกเขาบอกเขาโดนเนี่ยตอนอายุสิบเจ็ด
ตอนอยู่บ้านเกิดที่หล่มศักดิ์เพชรบูรณ์ เออตอนนั้นบอกว่าไปเอ็กซเรย์
คุณหมอเอ็กซาเรย์ดูข้างในตัวมีตะปูอยู่ยี่สิบเจ็ดตัว ยี่สิบเจ็ดตัว
ตอนนั้นอาเจียนเป็นเลือดด้วยให้หมอเอ็กซาเรย์แล้ว
มีตะปูยี่สิบเจ็ดตัวขนาดต่างอยู่ใต้ผิวหนังนะคะ
ใต้ผิวหนังยี่สิบเจ็ดตัวแล้วก็ให้ร่างทรงเนี่ยทำพิธีถอนตะปูออกมา
ก่อนหน้านี้สองเดือนเขาบอกเหมือนกัน
ก่อนนั้นในสองเดือนอาเจียนเป็นเลือดเหมือนกันค่ะ
และก็มีตะปูออกมาสองตัวแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
อืม ต่อมานายอภินันท์ค่ะไปพบกับอาจารย์โอเทพนิมิตร
อาจารย์ศักยันต์ชื่อดังที่สมุทรปราการ
เพื่อจะให้อาจารย์สวดแก้คุณสัยให้
ก็เริ่มจากอาจารย์โอเนี่ยนะคะให้นายอภินันท์เนี่ยนะคะถอดเสื้อค่ะ
แล้วก็เครื่องรางที่ใส่ติดตัวเนี่ยทอดออกให้หมด
แล้วก็มีการเริ่มสวดคาถาแล้วพรมน้ำมนต์ไปรอบๆตัวค่ะ
ระหว่างที่ทำพิธีเนี้ยนะคะนายอภินันท์มีอาการหายใจแรง

ก่อนที่จะร้องออกมาแล้วก็ทำท่าเหมือนกับเสืออีกด้วยค่ะ

ลงมาปลุกเลขปลุกยันปลุกมนต์ดนกา อันนี้คือล่าสุด
นะโมหิมหัมฮึมฮึมมัมหะอุสุราชะ
เป็นจังหวะในในขณะทำพิธี
เดี๋ยวนะคุณมรดีแปลว่าที่ผ่านมาที่เขาเล่ามา
คนนี้โดนสามรอบแล้วถูกไหม
ครั้งแรกตอนสิบเจ็ดที่ตะปูเยอะยี่สิบกว่าตัว
แล้วก็มามีก่อนหน้านี้คือตะปูสองตัว
แล้วก็รอบล่าสุดที่เป็นข่าวคือสี่ตัว

แต่เป็นเพราะว่านายอภินันเคยผิดครู

เมิดกฎข้อห้ามของครูบาอาจารย์นั่นเองค่ะ

ตัวเขาเองก็ยอมรับว่าเขาเคยผิดครูจริง
จนถูกของย้อนเข้าตัว
ก่อนหน้านี้เขาอยู่ที่หล่มศักดิ์บ้านเกิดเนี่ยนะ
ตัวเขาเนี่ยเคยเป็นร่างทรงฤษีปู่เจ้าสมิงขาวมาก่อน

แต่ว่าสุดท้ายก็ทำผิดคำพูดของครูบาอาจารย์
เนี่ยก็เลยเป็นเหตุทำให้ของย้อนเข้าตัวเขา
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เขาเจอมาตลอด

เรื่องแบบนี้เรื่องการเสกตะปูเข้าท้องมีจริงไหม

บอกว่าการเสกตะปูเข้าท้องมันมีจริง
คนที่มีพวกแบบวิชาคาถาอาคมถูกไหม
เขาสามารถเสกได้แล้วในอดีตเนี่ย
ก็เคยมีคนทำแบบนี้บ่อย
ซึ่งวิธีการเนี่ยคือเขาจะเอาตะปูตอกฝาโลงคุณ
มากำนะแล้วมืออีกข้างหนึ่งกำไข่ไก่
แล้วก็เสกคาถาหลังจากนั้นเอาไปวางไว้นอกชายคา

ถ้าเกิดตะปูหายแปลว่าตะปูนี้มันไปอยู่ในตัวของคนที่จะทำของใส่แล้ว
เออแล้วคนที่โดนเสกตะปูคนที่โดนคุณสัยเนี่ย
จะปวดท้องจะผอืดผอมจะอาเจียนออกมาเป็นตะปู
คือถ้าสมมุติเกิดใครอาการหนักนะคุณสุภาษาคุณมรดี
ร่างกายรับไม่ไหวตายเลยนะคุณผู้ชม

เสกหนังเพกตะปูเข้าทองนี่มีจริงครับไสยศาสตร์มีจริง
ผมได้เรียนมาผมได้ศึกษามาผมเคยทำมาแล้วแต่ยุคนี้ผมไม่ทำ
ผมรู้แต่สัจธรรมไปแล้วจะทำไปเพื่ออะไรมันบาปกรรม
ทำให้คนเกิดความวิบัติเป็นบาปกรรม
อ่าทีนี้พามาดูกันต่อพามาดูค่ำวันเดียวกันนี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะค่ะ
หมอปลาค่ะเดินทางไปพิสูจน์ความจริงที่แคมป์คนงานเลย
นี่เดินทางไปจุดเกิดเหตุเลยหมอปลาเดินไปดูบริเวณข้างกำแพงค่ะ
จุดที่นายอภินันเนี่ยอาเจียนออกมา นี่ไปแหวกดูเลยค่ะ ค่ะ
ไปตั้งข้อสังเกตค่ะว่าตะปูที่พบเนี่ยจะเป็นตะปูที่ถูกนำมาทิ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเคยได้ยินเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องการเสกตะปูเข้าท้อง
โดยจะนำตะปูตอกฝาโลงหนึ่งนิ้วมาทำเลขกลมนคาถา
แต่ก็ไม่เคยเห็นเสกเข้าท้องใครสักคน
ตะปูที่นายอภินันบอกว่าออกมาจากปากมีขนาด สามถึงสี่ นิ้วนั้น
คงจะเป็นไปได้ยากที่จะออกมาจากท้องคน
จึงเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความจริงค่ะ

สุดท้ายคุณผู้ชมค่ะ
ในที่สุดเนี่ยนะหลังจากหมอปลาลงไปเนี่ย
นายอภินันขอโทษ
นี่ค่ะจังหวะที่นายอภินันขอโทษต่อหน้าหมอปลาและผู้สื่อข่าวเลยนะคะ
แล้วเขายอมรับเลยว่าแต่งเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นมา
ฟังเสียงเจ้าตัวค่ะ อยากจะขอโทษ เจตนาตอนแรกเราคืออะไร ก็คือตอนแรกๆก็ ไม่ไม่อยาก ไม่คิดว่ามันจะเป็น
แล้วแสดงว่าเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเราคิดขึ้นมาเองทั้งหมดถูกไหม เราคิดขึ้นมาเองหมดไหม ครับ ครับ อ้าวแล้วดิฉันก็งงไงว่ากู้ภัยที่มาช่วย
เห็นกับตาว่ามีตะปูออกมาเจ้าของหอคนดูแลหอคุณ
ว่าแบบเห็นเขาวิ่งไปไปอ้วกตรงกำแพง

ที่ทุกคนบอกเห็นกับตามันคืออะไร
ท้ายที่สุดหมอปลาบอกว่าอันนี้โดนคุณสายทิพย์
ถูกไหม ไม่มีจริง

หมอปลาบอกด้วยนะผมเข้าใจน้องนะ
เพราะว่าเท่าที่ได้คุยกันตัวน้องเขาอะ
หมายถึงคุณอภินันนะนะไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย
แต่น้องไปเชื่อบางคนที่มีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
คือจุดเริ่มต้นมันผิดพลาดมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแล้ว

ญาติพี่น้องพาไปหาหมอดูไงคุณ

เนี่ยโดนของโดนทำของใส่

มันฝังอยู่ในใจตัวคุณอภินัน

แล้วก็เลยมาบอกว่ามันมีอาการแบบนี้
ท้ายที่สุดยอมขอโทษสังคมนะคะ
ไม่ได้มีการโดนเสกตะปูเข้าท้องจริงนะคะ
ค่ะเอาเรื่องนี้ได้คำตอบ
เกี่ยวกับเรื่องของตะปูอยู่ในท้องคุณอภินา
อันนี้ไม่เป็นความจริงนะคะแล้วก็ได้คำตอบแล้ว